คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเสนอข่าวข่าวหนึ่ง
เป็นคลิปที่เหมือนกลุ่มผู้สมัครหาเสียงพักหนึ่งเนาะ
ทะเลาะกับรอปภเพราะว่ารอปภไม่ยอมให้จอดรถ
แล้วก็เหมือนจะมีการทำร้ายร่างกายกันเพราะว่ารอพอเองก็บอกว่าแบบ
ผมแบบไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าพี่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ลักษณะเหมือนจะมีการทำร้ายร่างกายล่าสุดค่ะ
สอสอเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
นี่จำได้ไหมคือมันเป็นหอพักแห่งหนึ่งนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่ง บอกชื่อพักได้เลยละกันเพราะว่าเขาก็ออกมาชี้แจงกันแล้วนะคะ
นางอุดมพรปรานมนตรีผู้สมัครสอสอเขตห้าของพรรคเสรีรวมไทย
คือบุคคลที่อยู่ในคลิปนี้แหละค่ะที่เพจดังเขาเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็เขียนข้อความทำนองว่าผู้สมัครสอสอพักนี้เนี่ย
เป็นเจ้าของหอพักพร้อมกับลูกน้องมารุมทำร้ายรอปภจนบาดเจ็บ
รอปภเข้าไปห้ามไม่ให้จอดรถขวางทางเข้าออก
ชาวโซเชียลนะเห็นแบบนี้มาปุ๊บคอมเมนต์เพียบเลยนะคะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์วิภาควิจารณ์แล้วก็ตำหนิกันแหละ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะนางอุดมพรพร้อมกับรอปภเดินทางเข้าพบผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกเลยคือมาเจรจากัน
อุดมพรบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของรอปภของหอพัก
ที่จ้างบริษัทเอกชนมาให้ดูแลในตอนกลางคืน กับคนขับรถหาเสียงของพรรค
คืนเกิดเหตุค่ะ คนขับรถหาเสียงของพักเนี่ยไปจอดรถบริเวณหอพัก
แต่ว่ารอปภคนในคลิปซึ่งมีอาการเมาสุราเดินไปด่าทอบอกว่าห้ามจอด
มันขวางทางเข้าออกรถจักรยานยนต์ก็เลยพารอปภไปดูว่ามันจอดได้
มันไม่ได้ขวางทางเข้าออกแต่อย่างใดแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่า
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอยากให้เพจที่เอาคลิปไปเผยแพร่เนี่ย
ช่วยออกมาชี้แจงด้วยเพราะทำแบบนี้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
เพจที่แชร์ไปอะมันเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงหมดเลยแต่บังเอิญเนี่ยที่มันเกิดอยู่ในในในคลิปนั้นน่ะ มันเกิดอยู่ในหอพักพี่รปภคนที่ที่มาเนี่ย พี่ก็ไม่รู้จักซึ่งมาได้เป็นวันวันแรกก็เมามาแล้ววันที่สองก็เมาแต่ที่พี่ไประงับเหตุการณ์เนาะเพราะพี่รู้ว่าเขาเมานะแล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกับคนในหอพี่นี่นะมันเป็นเรื่องในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของหอ

อุดมพรบอกต่อนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ตัวเธอในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ในฐานะที่เป็นนายจ้างของทั้งสองฝ่ายด้วย
เข้าไประงับเหตุไม่ให้บานปลายค่ะ
ภาพที่เห็นว่าเธออยู่ในคลิปเนี่ยนั่นน่ะ คือไประงับเหตุนะไม่ได้ไปร่วมด้วย
แต่มันคือมันมีการเสียงดังอะนะมันแบบกระทบกระทั่งก็ด้วยคำพูดวาจาเนี่ย
ใช่ซึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอง
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนเลยนะคะ
ก็คือเข้าไปพูดคุยเจรจากับตำรวจเท่านั้นเอง